ท่านผู้ชมครับมันมีกรณีเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของทิศสมปอง
ใช่ค่ะ อดีตพระมหาสมปองนะครับ มีกลุ่มดารานักแสดงนะครับ
รวมทั้งพี่อุ๊บวิริยะด้วยไปขอความช่วยเหลือ
มันมีกรณีเพิ่มเติมคือเหมือนกับทิศสมปองเนี่ยไปเทเรื่องกล่องสุ่มอะไรเขานี่แหละ
เพื่อที่จะหารายได้ไปทำบุญที่วัด
แต่ทางเจ้าของงานบอกว่าแล้วทำไมทิศสมปอง
รีบลบคลิปไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงลบคลิปไปเลยราย
มันยังไม่เท่าที่ตั้งเป้าเอาไว้เลย

ที่กดติดตามไว้ อย่าเข้ามาดูเฉยๆนะครับ

อันนี้เป็นคลิปในช่วงเวลาที่มีการไลฟ์กันในวันนั้น

ก่อนที่จะมีปัญหาตามมาในวันนี้
นี่นะฮะวันนี้พี่อุ๊บวิริยะนะครับ
นักปั้นดาราชื่อดังไปที่
แล้วก็แถลงร่วมกันเมื่อช่วงสายวันนี้นะฮะ

นายสมปองนครไทยสงฆ์เนี่ยผิดข้อตกลง
เรื่องการไลฟ์จำหน่ายกล่องสุ่มการกุศล

แล้วก็เจ๊แอมผู้หญิงเสื้อสีเหลืองสองคน
ที่นั่งฝั่งขวาข้างคุณศรีสุวรรณเนี่ยนะฮะ
เป็นผู้ริเริ่มโครงการกุศลโครงการการกุศลนะฮะกล่องสุ่มการกุศล
บอกว่าเรื่องราวอย่างนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้รวมกลุ่มกันมีนักแสดงด้วยที่รู้จักกัน
นะนำสินค้าออกมาขายลักษณะกล่องสุ่ม กล่องละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ต้องการหารายได้หลังหักต้นทุนไปสมทบทุนซื้อรถกู้ภัยฉุกเฉิน
ให้กับวัดประสิทธิเวศอยู่ที่คลองสิบห้าจังหวัดปฐุมธานี
ก็มีการชักชวนทิศสมปองในฐานะพี่น้องที่เคยสนิท
ตั้งแต่ตอนที่ยังบวชอยู่ ให้มาร่วมไลฟ์ในการขายกล่องสุ่มด้วย
มาไลฟ์สดกันเลยเห็นว่ามีคนติดตามเพจของทิศสมปอง
ของทิศสมปองในการไลฟ์ไม่มีการคิดค่าตัวนะฮะ
เป็นการกุศล ก่อนไลฟ์หนึ่งวัน มีคนชื่อชมพู่
อันนี้เขาอ้างอย่างนี้นะเป็นหนึ่งในทีมงานของทิศสมปอง
โทรมาสอบถามเรื่องค่าใช้จ่ายบอกว่าเออมันต้องมีค่าใช้จ่ายนะ
บาท ค่าใช้จ่ายในการไลฟ์ ก็พูดคุย
ตกลงกับผู้จัดการของทิศสมปองใหม่ว่าเออไหนบอกไม่คิดค่าตัวเป็นการกุศลไง
จนกระทั่งวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ทิศสมปอง
ก็มาร่วมไลฟ์ตามนัดหมายจริง ไลฟ์หนึ่งชั่วโมง
โอ้โหคนที่เขาทำเขาบอกว่าเขาก็ชื่นใจกันอะมีคนดูสองแสนอะ
ลบไลฟ์ออกซะแล้วก็พยายามโทรสอบถามแต่ไม่มีใครรับสายติดต่อไม่ได้
ผ่านไป๑สัปดาห์ถึงเจ็ดกุมภาพันธ์ก็มาร้องขอความช่วยเหลือมาปรึกษาคุณศรีสุวรรณ
พอหลังเป็นข่าวทิศสมปองโทรติดต่อมาแล้วมาต่อว่าหาว่ากลุ่มพวกเธอเนี่ย
กำลังย่ำยีใส่ร้ายเขาทำให้เขาไม่มีที่ยืน แต่ก็ไม่ได้ให้เหตุผลว่าทำไมอะ
มันต้องมีเอฟอะไรพวกนี้ใช่ไหม กล่องสุ่มหรือว่าจะซื้อสินค้าทางทางไลฟ์อะ
พอลบไปทิ้งเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่ามีการกดโอนใครโอนบ้างใคร
มันหายไปหมดเลยข้อมูลข้อมูล มันตรวจสอบไม่ได้
แล้วคนเข้ามาดูตั้งสองแสนใครช่วยบ้างกล่องละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าอะไรอย่างเงี้ย
แอดมินของทิศสมปองที่เป็นฝ่ายดำเนินการทั้งหมดก็ติดต่อไม่ได้
ก็เลยตัดสินใจออกมาถามมาขอความช่วยเหลือจากคุณศรีสุวรรณ
แล้วตัดสินใจออกมาแถลงข่าวเพื่อแจ้งให้คนที่ติดตามไลฟ์ในวันนั้น
แล้วถ้ามีการเอฟสินค้ากล่องสุ่มแล้วช่วยสนับสนุนการกุศลในวันนั้น
ขอให้ทราบว่าทางคนที่เขาเริ่มจัดทำโครงการการกุศลตรงนี้เนี่ย
เพื่อหาเงินช่วยเหลือวัดประสิทธิเวศคลองสิบห้าปฐุมธานี
สมทบทุนซื้อรถกู้ภัยฉุกเฉินยังไม่ได้มีการจำหน่ายกล่องสุ่มอะไรเลย
แม้ว่าทิศสมปองจะมาขอโทษ แล้วก็จะขอไลฟ์ช่วยใหม่อีกครั้งหนึ่ง
แต่ขอบอกว่าไม่เอาแล้วเสียความรู้สึกไปหมดแล้ว
ส่วนเหตุผลจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
ตอนนี้พี่วันมีความรู้สึกว่า ถ้าน้อง สมปองคิดจะช่วยโครงการเราจริง
ช่วยกล่องสุ่มจริงในความคิดของพี่นะ ในการที่ไลฟ์เนี่ย มันน่าจะแบบหนึ่ง เอ่อเข้าเพจได้
แล้วก็ไลค์เนี่ยไม่ควรลบอย่างน้อยเนี่ยพี่วันก็ขอไปแล้ว
ว่าเออเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าใช่ไหมคือขอแบบสักรีวิวเทปสักเจ็ดวันนะ
เจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลเพจเขาอยากเช็คยอดเนี่ย
เขาโทรมาหาพี่วันพี่วันเกิดเรื่องแล้วเอาทำไมล่ะครับ
เนี่ยไลค์โดนลบไล่ลบแม้กระทั่งบนเพจพี่วันก็โดนลบ
อ้าวเหรอแต่จริงพี่รู้นะ พี่รู้ก่อนว่าจะโดน
คุณทำอย่างนี้ได้ยังไงพี่ก็ต่อว่าเขา
น้องดาราทุกคนเนี่ยเขาตุนสินค้าไว้เขาเสียหาย

แล้วอย่างนี้ก็แปลว่าดาราพวกนั้นไม่ได้ทำบุญสิพี่

ใช่เอาอย่างนี้แล้วยังไงคุณลบไปแล้ว
หรือว่าตั้งใจลบหรือว่ามันลบไปเอง
เอ่อผมจะมาทำให้พี่ใหม่
แต่พี่ต้องให้ดาราพวกนั้นมากราบขอโทษผมก่อน
เพราะอะไรครับคือเขาพูดเนี่ยน้ำเสียงเขาโมโหหรือว่าอะไรยังไงฮะ
น้ำเสียงโมโหโดยปกติทิศสมปองจะไม่คนที่พูดอะไรด้วยอารมณ์นะ
เป็นคนที่ใจเย็นมากในการคุยแต่วันนั้นเป็นการคุยที่ด้วยด้วยมีอารมณ์ในการคุย
คือเป็นการกุศลก็จริงแต่เขาบอกเขาต้องซื้อของมาทำกล่องสุ่มไง
เขาก็เลยเหมือนกับของก็ค้างอยู่อะไรอยู่อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
คุณอุ๊บวิริยะนะครับบอกว่าหลังจากที่ได้สัมผัสตัวตนทิศสมปอง
ตอนนี้บอกตรงว่ารู้สึกเสียดายเวลาที่เคยรู้จักกันมาตั้งแต่ยังบวชเป็นพระ
เสียดายที่เคยกราบไหว้เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะ
แม่ฟาดลูกเดียวเพราะว่าเวลาพี่สัมภาษณ์พี่จะพูดแง่คิดสิ่งดีแล้วก็ไม่ดี
คือเบาๆ soft ๆแบบผู้ดี แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยลับหลัง
มึงบวชเรียนมาสามสิบปีแต่มึงมาด่ากูอะมาบูลลี่กูได้ยังไง

เขาบูลลี่ยังไงบ้างครับผม ใช่เขาพูด

เขาพูดตอนไหนครับเนี่ยเขาพูดตอนไหน
ก็หลายตอนถ่ายละครด้วยกันแต่เพิ่งรู้เมื่อวาน
อีพวกนี้ก็ไม่กล้าบอก ถ้าบอกจะ นั่นเลย ใจแหละ
เจตนารมณ์ของการแถลงข่าวในวันนี้ต้องการสื่อให้กับคนไทยทั้ง หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคนได้รับรู้ว่า

บุคคลคนนี้นะครับว่าไม่ใช่ มีดี ฝ่ายเดียว
แต่ก็มีอีกภาพหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะ
ข้อเท็จจริงเราก็เอาข้อเท็จจริงมาเปิดเผยให้รับรู้กัน
แล้วให้สังคมได้ตัดสินเองว่า
พฤติการหรือการกระทำอย่างนี้เหมาะไหมสำหรับคนที่บวชเรียนมา ยี่สิบสามสิบ พรรษา
คือที่คุณศรีสุวรรณบอกเนี่ยก็คือสรุปแล้วจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กลุ่มดาราแล้วก็พี่อุ๊บเข้ามาบอกกันเนี่ย
มันไม่ได้มีความผิดทางกฎหมายไง ค่ะ ไม่ได้มีความผิดทางกฎหมายอะไร
ไม่ได้มีสัญญงสัญญาเป็นเซ็นสัญญาอะไรพวกเนี้ยเพราะฉะนั้น
เหมือนกับมาสะท้อนความจริงให้รู้ประมาณอย่างนั้น
ทีนี้ค่ะไปดูหน่อยนะคะว่าทิศสมปองเขามีการตอบอะไรบ้างไหม
ในเพจแม่ปองคนติดตามประมาณหนึ่งล้านหกแสนกว่าคน
เมื่อช่วงบ่ายสามโมงครึ่งโพสต์ภาพนี้ครับ
แล้วก็มีข้อความว่าใช่ครับผมเป็นคนหิวแสงขอแสงให้ผมหน่อย

นั่งอยู่บนเรือหรูร่องแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
แล้วก็ด้านหลังเป็นวัดไม่แน่ใจว่าวัดสร้อยทองวัดเดิมที่เคยบวชหรือเปล่า
มีการเปลี่ยนรูปภาพหน้าปกเป็นภาพนี้ค่ะ
เป็นมาตรนักธุรกิจใส่สูตรเข้มนั่งหน้าตาจริงจังแบบนี้นะคะ
ส่วนช่วงบ่ายวันนี้โพสต์ข้อความค่ะ
มีข้อความว่าความจริงเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับ
และความสง่าผ่าเผยในชีวิตหลังจากนี้ไปคือ
แม้จะเป็นเรื่องที่ผมควรพูดผมก็จะไม่พูดถึงมันอีก
ถึงว่าผมจะมีพื้นที่และมีโอกาสในการตอบโต้มากแค่ไหนก็ตาม
บใดที่ยังมีคนติดตามผมในพื้นที่แห่งนี้
ผมจะยังเดินหน้าต่อเพื่อสร้างความสุขสร้างเสียงหัวเราะ
ให้กับคนที่รักผมได้มีความสุขไปด้วยกันในพื้นที่ของผม
ขอบคุณทุกกำลังใจครับจากใจไอ้ปอง
นี่ค่ะคนก็ไปให้กำลังใจก็เยอะนะคะ
คนไปเตือนก็มีนะคะหลายอย่างค่ะ
ส่วนน้องชายคนสนิทอย่างทิศไพรวัน
ก็วันนี้มีการโพสต์ภาพการใช้ชีวิตปกตินะคะ
จันทบุรีไปเรียนขับรถโพสต์ภาพเย็นตะโฟอะไรแบบนี้
แล้วก็เหมือนกับไม่ได้มีการให้กำลังใจอะไรมากมาย

ไม่ได้พูดถึงเรื่องของอดีตพระ รุ่นพี่ไม่มี
ไม่มีค่ะ